สำนักพระราชวังของญี่ปุ่นได้ปฏิเสธข่าวการสละราชสมบัติของสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ
ให้กับมกุฎราชกุมารในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
ตามที่สำนักข่าวชั้นนำของญี่ปุ่นได้เผยแพร่ออกมาเมื่อวานนี้
ขณะที่รัฐบาลปฏิเสธที่จะให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ส่วนประชาชนส่วนใหญ่รู้สึกประหลาดใจกับข่าวที่เกิดขึ้น
แต่ก็สนับสนุนหากจะส่งสละราชสมบัติจริงครับ
โฆษกสำนักพระราชวังอิมพีเรียลของญี่ปุ่นปฏิเสธกระแสข่าวที่ระบุว่า
สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ พระชนมายุ แปดสิบสอง พรรษา
สมเด็จพระจักรพรรดิมีพระราชดำรัสถึงพระชนมายุที่เพิ่มขึ้นในช่วงหลายปีมานี้
และสำนักพระราชวังได้ถวายคำแนะนำให้ทรงลดพระราชกรณียกิจลง
ด้วยการมอบพระราชกรณียกิจให้กับมกุฎราชกุมารแทน
แต่พระองค์ตรัสว่าไม่มีพระราชประสงค์ที่จะครองราชบัลลังก์ต่อไป
ด้วยการลดจำนวนพระราชกรณียกิจ
ตามมาด้วยสำนักข่าวเกียวโดที่รายงานข่าวนี้
พร้อมอ้างคำกล่าวของเจ้าหน้าที่รัฐบาลญี่ปุ่น
ไม่น่าจะรายงานข่าวนี้ออกมา
หากไม่มีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้จากในราชสำนักอย่างแน่นอน
ด้านนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น
ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับอนาคตของสมเด็จพระจักรพรรดิ
สอดคล้องกับนายโยชิฮิดะซูกะ
เลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่น
ซึ่งปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเช่นเดียวกัน
ขณะที่ชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่ค่อนข้างประหลาดใจต่อข่าวที่เกิดขึ้น
แต่ก็พร้อมสนับสนุนการสละราชสมบัติของสมเด็จพระจักรพรรดิ
หญิงคนนี้บอกว่าพระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจมากมายจนถึงทุกวันนี้
เธอจึงหวังให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์
และทรงพระเกษมสำราญ
สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะครองราชย์มาเป็นเวลานาน ยี่สิบเจ็ด ปี
และทรงพยายามเยียวยาบาดแผลที่เกิดขึ้นจากสงครามโลกครั้งที่สองมาโดยตลอด
โดยพระองค์ได้ตรัสในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปีที่แล้วว่า
ทรงรู้สึกเศร้าเสียใจกับสงครามที่เกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่ง
นอกจากนี้พระองค์ยังเดินหน้ากระชับความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆอย่างต่อเนื่อง
และเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อน สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ ถือเป็นกษัตริย์ญี่ปุ่นพระองค์แรกที่เสด็จเยือนประเทศจีน
ทั้งนี้หากพระองค์สละราชสมบัติก็จะเป็นกษัตริย์ญี่ปุ่นพระองค์แรกในรอบ สองร้อย ปีที่สละราชสมบัติ
นับตั้งแต่สมเด็จพระจักรพรรดิโคคาคุเมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบ โดยในกฎมนเทียนบานปัจจุบันไม่มีการระบุข้อกำหนดเกี่ยวกับการสละราชสมบัติเอาไว้
จึงทำให้อาจจะต้องมีการแก้ไขกฎมนเทียนบาน และต้องผ่านการเห็นชอบจากรัฐสภาญี่ปุ่นด้วย
ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน